คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิด
ฉะเชิงเซานะคะมีคุณลุงคนนึงออกมาจากร้านอาหาร

พอดีไปเจอรถในทางตรงแกหลบหักหลบ
แล้วไปชนรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทาง อืม

ไปช่วยแกแล้วก็เดี๋ยวจะเจรจาค่าเสียหายแกหนีค่ะ

หนีทางกระบะต้องเกาะรถแกเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ
นี่ค่ะที่เกาะรถแล้วโดนลากไปคือทางฝั่งเจ้าของรถกระบะ
เจ้าของรถกระบะจริงไปช่วยคุณลุงก่อนด้วยนะ
ตอนที่รถล้มนะคะแล้วกะว่าจะเจรจาเนี่ยแต่คุณลุงแกหนีไปเลยอะค่ะ
นี่จังหวะที่หลบรถที่มาทางตรงไปชนกระบะข้างทาง
แกก็ล้มเซไปริมถนนแบบนี้นะคะ
นี่คือถนนจรรยานนท์ที่บางปะกงฉะเชิงเทรา
นายประเสริฐใบโพอายุห้าสิบแปดคือลุงที่ขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ
เมาค่ะมันก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้
เจ้าของรถกระบะคือเขามาดูแล้วเขามาช่วย
นี่นะคะแต่ลุงแกหนีเจ้าของกระบะเลยต้องเกาะรถจักรยานยนต์ของลุง
แล้วลุงก็ลากไปนี่แล้วก็จะไปชนรถเก่งตรงนั้นด้วยนะคะ
นี่ค่ะ คือประเด็นคือลุงบอกว่า
ลุงต้องหนีสิ ก็ทางรถกระบะเนี่ยไปเรียกแม่มาเคลียร์
เรียกแม่มาเคลียร์ทำไมทำไมไม่เรียกตำรวจ
ลุงก็เลยโมโหนี่คือเหตุผลคุณผู้ชมค่ะ
โมโหที่ทำไมทางเจ้าของรถกระบะเรียกแม่มาเคลียร์ทำไมไม่ยอมเรียกตำรวจ

ผมนั่งกินเบียร์หมดห้าขวด ผมเลี้ยวมาพอดีรถบ้านมาผมเลยเลี้ยว
มากระแทกเขา แทกคน มากระแทกรถเขาเนี่ย ผมล้ม แล้วจะให้เคลียร์พี่ เขาเจ็บยังไงอะ เขาไม่เจ็บ ผมแล้วเขาลากผมไป ลาก

ก็ ผมบอกว่า
แจ้งแม่ทำไมทำไมแจ้ง ครับทีแรกเขาไม่ได้เจ็บอะไรเลย ผมก็ว่าไปแจ้ง ไม่ได้คนเจ็บใช่ไหม
ไปแจ้ง เดี๋ยวโดนอีกคดีนึงนะเนี่ย คุยก็ได้ไม่เป็นไรคุยได้ ไปแจ้งแม่

คือเขาโทรเรียกเรียกแม่มาเคลียร์เฉย เรียกแม่มาเคลียร์ผมบอกโอ๊ย แม่มาเคลียร์
เอาจริงลุงแกก็คงจะเมาหนักมาก
เพราะว่าขนาดชี้แจงกับตำรวจยังดูงงนะพี่อุ๋ยนะ
แกอ้างว่าแกโมโหว่าเรียกแม่มาเคลียร์ทำไม
ทำไมไม่เรียกตำรวจแม่จะเคลียร์ได้ยังไง
คือพ่อหนุ่มเจ้าของรถกระบะนี่ก็กล่าวว่าเคลียร์กันเองก็ได้

กลายเป็นว่าหนึ่งคือลุงเฉียวชนทางรถกระบะเนอะ
รถกระบะเกาะตามใช่ไหมคะแล้วโดนลากไป
เขาก็เจ็บนะเห็นไหมนี่เขาก็บาดเจ็บนะคะ
แล้วตอนที่แกหนีไปแล้วเจ้าของรถกระบะเกาะรถจักรยานยนต์แกไปเฉียวเก๋งอีกคันหนึ่งอะ

เจ้าของรถกระบะคือนายเนติธรอายุยี่สิบ
บอกว่าเอาจริงก็แค่จะแบบไปเคลียร์ไม่อยากจะแจ้งตำรวจให้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
แต่ลุงแกโวยวายลุงแกหนี
เขาก็เลยเนี่ยถูกลากไปกับพื้นถนนเพราะว่าไปเกาะหนีดึงรถลุงเอาไว้
เขาเขาก็ตอนแรกก็ยืนคุยอยู่ใช่ไหมครับทีนี้ผมเห็นเขาเดินไปแล้วทำท่าขึ้นรถคอมปุ๊บผมก็วิ่ง
เลยแล้วเขาก็บิดบิดไปแล้วผมก็ดึงไว้แล้วก็

ตำรวจสพบังปะกงก็นำตัวลุงไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะคะ

ตอนตำรวจมาลุงยกมือไหว้กราบเลยค่ะ
จากกลางกลางกลายเป็นกราบค่ะ

ต้องโดนคือมันหลายอย่างเลยค่ะ
เมื่อกี้แกคุยกับตำรวจแกบอกผมดื่มเบียร์ไปสี่ห้าขวด
ลุกยังไม่ไหวเลยพี่อุ๋ยเห็นไหมกราบเสร็จลุกขึ้นมาคือเซเลยอะ

นี่จุดเริ่มต้นนี่โชคดีมากนะที่ไม่เสียหลักแล้วล้มลงไปใต้รถบัส

เกิดเขาทับตายขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะ
อันนี้ดื่มเบียมาสี่ห้าขวดแล้วผมก็ขี่จักรยานยนต์ออกมา
พุ่งออกไปเลยไงคะไม่ดูอะไรเลย
นี่เกิดตัวหลุดล้มเข้าไปใต้รถบัสนี่